คุณผู้ชมคะมาดูประเด็นเรื่องของการเมืองกันสักนิดนึงแล้วกัน
เพราะว่าเป็นประเด็นร้อนหลายคนก็ตกลงว่า
เรื่องประเด็นการถือหุ้นสื่อสสสว.

ให้พักอนาคตใหม่เนี่ยยอมรับคำตัดสินของศาลซะเถอะ
สำหรับการสั่งให้หัวหน้าพักหรือว่านายธนทร
หยุดปฏิบัติหน้าที่สอสอชั่วคราว
แล้วก็บอกด้วยนะคะว่าการวิพากษ์วิจารณ์เนี่ยมันอาจจะละเมิดเข้าเข้าข่ายการละเมิดศาลได้เหมือนกัน
รวมถึงสสพลังประชารัฐเอง
ก็มีการยื่นคำร้องให้ประธานสภาผู้แทนราษฎร
ส่งสารรัฐธรรมนูญวินิจฉัย สามสิบสาม สสฝ่ายค้านอีกค่ะ

แล้วก็ยืนยันบอกว่าไม่ได้เป็นการร้องไปร้องมาหรืออะไรนะคะ
แต่อยากให้ทุกอย่างขึ้นอยู่ที่บรรทัศน์เดียวกัน
นายชัยวุฒิธนาคมาสุนทร
สสบัญชีรายชื่อพักพลังประชารัฐค่ะ

เพื่อยื่นหนังสือถึงประธานสภาผู้แทนราษดร
ขอให้ดำเนินการส่งให้สารรัฐธรรมนูล
วินิจฉัยคุณสมบัติสมาชิกสมาชิกภาพสส

จากที่ก่อนหน้านี้จะมีการยื่นคำร้องผ่านช่องทางของสารรัฐธรรมนูญโดยตรงในนามส่วนตัว
แต่ก็มองว่าถ้าหากเข้าชื่อสอสอเพื่อยื่นผ่านประธานสภา
อาจจะมีขั้นตอนตรวจสอบที่ยาวนานขึ้น

และตัดสินใจยื่นเรื่องต่อประธานสภา
แบบเดียวกับที่พักอนาคตใหม่ยื่นร้องสอสอรัฐบาล

นอกจากนี้ยังยืนยันด้วยนะคะว่าการยื่นหนังสือ
เพื่อให้ตรวจสอบคุณสมบัติสอสอเนี่ย

แต่เพื่อให้เป็นมาตรฐานเดียวกันที่ทุกคนต้องถูกตรวจสอบ
และคำร้องนี้ก็ได้นำแนวทางของศาลรัฐธรรมนูญมาพิจารณาแล้วด้วย
มาตรฐานเดียวกันมากกว่านะครับ คือถ้าฝ่ายรัฐบาลถูกตรวจสอบฝ่ายค้านก็ต้องถูกตรวจสอบเหมือนกัน เพราะเราเป็นสสเหมือนกันทั้งสภา จะมีมาตรฐานมาตรการอย่างไรมาตรวจสอบพวกเราก็ต้องตรวจสอบทุกคนให้เหมือนกันนะครับ ไม่ใช่ตรวจสอบแต่ฝ่ายรัฐบาลฝ่ายค้านไม่ตรวจสอบผมว่ามันก็ไม่ถูกต้องใช่ไหมครับ ส่วนการต่อสู้คดีของ ยี่สิบเอ็ด สสพรรคพลังประชารัฐ

นายทศพลเพ็งส้มฝ่ายกฎหมายพรรคพลังประชารัฐก็บอกว่า
ให้สอสอแต่ละคนรวบรวมข้อเท็จจริง
แล้วก็ยกร่างคำชี้แจงให้เสร็จภายในสัปดาห์หน้า
แต่ยังคงต้องรอเอกสารหลักฐานจากหน่วยงานราชการที่เกี่ยวข้องด้วย
ก็เลยยังไม่สามารถบอกได้นะคะว่า
สิบห้า วันออกไปหรือเปล่า ทางด้านของนายวิษณุเครืองาม
ที่สารรัฐธรรมนุนนั้นรับคำร้องถือหุ้นสื่อ
ซึ่งก็มีรายชื่ออยู่ในโผล่ว่ามีรัฐมนตรีนะครับ
ท่านนายกนั้นก็จะคิดอย่างไรส่วนตัวท่านบอกไม่ทราบ

ก็ขึ้นอยู่กับการวินิจฉัยของสารรัฐธรรมนูญนะครับ
ด้านนายธนกรวังบุญคงชนะ รองโฆษกพรรคพลังประชารัฐก็เชื่อนะคะว่า
สอที่ถูกตรวจสอบเนี่ยจะไม่กระทบถึงการตั้งคอรมอลอย่างแน่นอน
และขณะนี้คดีเองก็ยังไม่ได้ถึงที่สุดด้วย
รวมถึงนายธนกรยังได้กล่าวถึงพักอนาคตใหม่
ตั้งข้อสังเกตถึงการรับคำร้อง สามสิบสอง สสฝ่ายรัฐบาลของศาลรัฐธรรมนูญ
ที่ไม่ได้สั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่
โดยบอกว่าอยากเรียกร้องให้ทุกฝ่ายยอมรับคำวินิจฉัยของศาล
และเตรียมข้อมูลชี้แจงน่าจะดีกว่า
เพราะในอดีตก็เคยมีอดีตสอสอติดคุก
เพราะละเมิดอำนาจสารรัฐธรรมนูญมาแล้วด้วยค่ะ